คุณผู้ชมครับเราไปดูจุดที่เฝ้าระวังกันนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชที่แหลมตะลุมพุกที่อำเภอปากพนังเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ประจำจุดรายงานอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
ติดตามได้จากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเชิญครับ
ครับ ครับสภาพอากาศที่แหลมตะลุมพุก
เขตอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับต้องบอกว่า
ขณะนี้ยังคงต้องมีการเช็คสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าอากาศตลอดทั้งวันค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะครับอย่างเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ฝนไม่ตก
อย่างเช่นตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย
ในส่วนของแรงลมแล้วก็คลื่นทะเลนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องประเมิน
แล้วก็วัดแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ชุมชนแหลมตะลุมพุกนะครับ
ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้เดินทางมาที่นี่
แล้วก็มาประกาศกับชาวบ้านให้อพยพออกจากที่นี่ทุกกรณีครับ
โดยข้อมูลล่าสุดนะครับมีรายงานว่าที่แหลมตะลุมพุกอาจจะเป็นจุดรับพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ทำให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยได้ประกาศที่นี่เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ
และห้ามทุกคนเข้าพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ส่วนวันนี้ได้สั่งการให้ประชาชนทุกครัวเรือนนะครับอพยพออกนอกพื้นที่
และอย่างที่บอกไปครับช่วงบ่ายสองโมงตรงที่ผ่านมาเนี่ย
ทางนายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้เดินทางมาที่โรงเรียนประชานุเคราะห์แห่งนี้นะครับจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ย
เพื่อพูดคุยกับชาวบ้านแล้วก็ฝ่ายปกครองท้องถิ่นเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนเกิดความตื่นตระหนกตกใจกับพายุโซนร้อนปลาบึก
และมีข้อมูลล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่าพายุโซนร้อนปลาบึกนั้นจะเข้าเขตแหลมตะลุมพุกในช่วงบ่ายโมงของวันพรุ่งนี้ไปแล้ว
โดยสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านกังวลครับก็คือเรื่องของการซ้ำรอยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า
ในเหตุการณ์พายุแฮเรียสและพายุเกณฑ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็เลยทำให้นายจำเริญ
ว่าราชการจังหวัดนะครับตัดสินใจทำพิธีบวงสวงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ในการปกปักรักษาคุ้มครองไม่ให้เขตแหลมตะลุมพุกเกิดความเสียหายเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะครับทางนายจำเรินได้มีการบอกว่าที่นี่ถูกจัดให้เป็นพื้นที่สีแดง
เพราะว่าหลังจากประกาศของกรมอุตุเนี่ยพบว่าพายุโซนร้อนได้เบี่ยงทิศทางลมจากเดิมจะขึ้นที่ชายฝั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาเป็นที่นี่แทน
ก็เลยทำให้หน่วยงานราชการในจังหวัดเกิดความห่วงใหญ่พี่น้องประชาชนในพื้นที่
จนในที่ประชุมนะครับมีข้อสรุปว่าให้พี่น้องประชาชนบ้านแหลมตะลุมพุกอพยพออกนอกพื้นที่ไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ศูนย์ราชการประจำอำเภอพนังทุกคน
ไม่มีข้อยกเว้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตครับ นะครับท่านนายอำเภอวันนี้เนี่ย
ดำเนินการตามแผนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันนี้ปฏิบัติการจริงทุกอำเภอนะครับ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
ว่าทางเจ้าหน้าที่ทหารจะมาเก็บตกอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้และทุกคนครับจะต้องออกจากพื้นที่ให้หมดยกเว้นชาวบ้านที่มีความแข็งแรงนะครับที่มีการรวบรวมของทางเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจในการจัดเวรยามเพื่อป้องกันการโจรกรรมทรัพย์สินของชาวบ้านในห้วงเวลาที่ทุกคนถูกอพยพออกนอกพื้นที่ครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นได้มีการกำชับให้ทุกคนออกนอกพื้นที่ทำให้ด้านหลังของผมเนี่ยจะเห็นว่าหมู่บ้านขณะนี้

แล้วเพื่อเป็นการอบพยพประชาชนไปอยู่ในที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ